ปกติผีเสื้อเนี่ยตัวประมาณเท่าไหร่นะคะ
เนี่ย ปีกเนี่ยกางได้ ยี่สิบสาม เซนติเมตร เกือบหนึ่งไม้บรรทัดเลยใหญ่มาก เกือบหนึ่งไม้บรรทัดเลย

ที่พบเกาะอยู่บนกำแพงบ้านพักของคนงานก่อสร้าง

ทางตอนใต้ของประเทศนะคะพบตั้งแต่เมื่อคืนวันอังคารที่แล้วนะคะ
โดยสามารถวัดความยาวปีกจากด้านหนึ่ง
ยังอีกด้านหนึ่งได้ประมาณยี่สิบสามเซนติเมตร
ส่วนลายบนปีกของผีเสื้อถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็น
ก็จะเห็นได้ว่ามันคล้ายกับจะงอยปากของนกอินซี
คนงานชาวจีนรายนี้บอกว่าเขาไม่เคยเห็นผีเสื้อในลักษณะนี้มาก่อน

ขณะที่รองศาสตราจารย์จากสถาบันกีตวิทยากวางตุ้งเปิดเผยว่า
ผีเสื้อที่พบเป็นผีเสื้อหนอนใบกระท้อน
จัดเป็นผีเสื้อกลางคืนชนิดหนึ่งค่ะ
เสื้อดังกล่าวนะคะมักจะพบอาศัยอยู่ในภาคใต้แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงใต้ของจีน

ซึ่งผู้เชี่ยวชาญบอกว่าผีเสื้อชนิดนี้กำลังใกล้จะศูนย์พัน
จากว่าสภาพแวดล้อมที่เสื่อมโทรม
ตอนนี้รัฐบาลเองก็ได้มีการจัดให้ผีเสื้อลายพันนี้นะคะอยู่ในความคุ้มครองแล้วด้วย
หลังจากที่คนงานรายดังกล่าวรับรู้ถึงเอกลักษณ์แล้วก็ความพิเศษของผีเสื้อทั้งสองตัว
เขาก็เลยตัดสินใจปล่อยให้พวกมันคืนกลับสู่ธรรมชาติค่ะ